เพราะว่าเรื่องของกุ้งนะครับ
มีปัญหาต่อเนื่องราคากุ้งตกต่ำนะครับ
ประมาณสักเกือบเดือนกว่าแล้วนะครับ

กันอุดหนุนหน่อยกันซื้อหน่อยนะครับ
เพราะว่าปัญหานี่ครับตกต่ำมาก

นี่ครับนี่คือการรวมตัวของพี่น้อง

รวมตัวกดดันและเรียกร้องให้รัฐบาล
ช่วยแก้ไขปัญหาราคากุ้งตกต่ำ

เลี้ยงกุ้งใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้

ก็ทยอยเดินทางมารวมตัวกันที่บริเวณ

อำเภอเมืองสงขลาเพื่อทวงคำตอบ
จากรัฐบาลเกี่ยวกับแนวทางการช่วยเหลือ

แวนามัยนะครับที่ตกต่ำ

ประธานชมรมกุ้งสงขลานครศรีธรรมราช
ก็บอกว่าเครือข่ายเกษตรกร

เปิดโครงการรับจำนำกุ้ง
หรือว่าอนุมัติให้โครงการรักษาเสถียรภาพ

เพื่อช่วยเหลือในเรื่องราคากุ้งตกต่ำ

ตัวราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท
ตัวราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท

หากไม่ได้รับความช่วยเหลือก็จะปักหลักอยู่

กัลยาณมิตรนะครับอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่ารัฐ
ฐบาลได้มอบหมายให้กรมการค้าภายใน
ประชุมร่วมกับกระทรวงเกษตรและสากรแล้วนะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อพิจารณาแนวทางแก้ไขปัญหากุ้ง

ให้พิจารณารับซื้อ

ช่วยอนุเคราะห์พื้นที่ให้เกษตรกรนำกุ้งไปวางจำหน่ายให้แก่ประชาชนบริโภคโดยตรงได้เถอะ
นะครับนอกจากนี้นะครับยังขอให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัด
พื้นที่แหล่งเลี้ยงกุ้งสำคัญ ยี่สิบสาม จังหวัด
สนับสนุนความช่วยเหลือกเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในพื้นที่
โดยเชื่อมโยงการจำหน่ายกุ้งภายในพื้นที่
เชื่อมโยงการจำหน่ายให้แก่เกษตรกร
ที่ประสงค์จำหน่ายผลผลิตออกนอกพื้นที่ไปยังจังหวัดแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ
หรือจังหวัดใหญ่ที่มีจำนวนประชากรผู้บริโภค

เป็นปัญหาเรื่องใหญ่เพราะว่ากุ้งเยอะมาก

เกษตรกรเขาเรียกร้องมานานพอสมควรแล้วเนาะ
แล้วก็มีการนัดหมายกันอยู่แล้วว่าจะมาเรียกร้องที่สะพานตินสุรานนท์นะครับ
คือก่อนหน้านี้มันมีอยู่สองปี
ที่เคยมีการมาเรียกร้องมาปิดสะพานตินสุรานนท์เหมือนกัน
ถือว่าสะพานนี้เป็นเส้นทางสัญจรหลักไง
ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีการปิดเพื่อที่จะชุมนุมเรียกร้องมา
มันจะได้รับผลกระทบทั้งหมดเลยนะคะ